คุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีคนงานของโรงเรียนนะคะ
เขาก็ตัดย่าในสนามไม่ทันสังเกตว่าต้นไม้เนี่ยมีพึ่งทำรังรังใหญ่มาก
เป็นพึ่งหลวงนะคะ พึ่งคงได้ยินเสียงแบบเสียงเครื่องตัดย่า ครับ
เสียงมันดังแล้วก็กลิ่นน้ำมันมันแบบกลิ่นแรงมากพึ่งเนี่ยนะบินมารุมต่อย
เสียชีวิตเลยนะคะคนงานคนนี้เสียชีวิตอยู่กลางลานจอดรถของโรงเรียนเนี่ยค่ะ
นอนอยู่แบบนี้เลยคือฝูงพึ่งหลวงเป็นร้อยร้อยตัวมารุมต่อยคนงานคนนี้
แล้วคนงานคนนี้ก็อายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบสี่
นายสุทัศน์นวลฝันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเก้าโมงเช้า
ดูตรงเนี้ยเนี่ยค่ะดูบาดแผลนะคะเหล็กนงเหล็กในยังฝังอยู่เลยฮะ
เป็นคนงานโรงเรียนกาวิระวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตามตัวใบหน้ามือสองข้างอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้

ครับ คือนายสุทัศน์เข้าไปตัดย่าที่สนาม

นี่คือเหล็กในของพึ่งหลวงที่ไปรุมต่อยฝังอยู่แบบนี้

คือเขาไม่รู้ว่าพึ่งหลวงทำรังอยู่บนต้นไม้
คนงานเขาบอกว่าคนอื่นนะคะเขาบอกว่าคาดว่า

แล้วก็ได้ยินเสียงดังของเครื่องตัดย่า
มันก็ตกใจออกมาจากรัง

นายสุทัศน์คือวิ่งหนีแต่หนีไม่ทัน
ล้มตัวลงไปกลางลานจอดรถ
ฝูงพึ่งก็ยิ่งโอ้โหมารุมต่อยนะคะเป็นร้อยร้อยตัว
คนงานคนอื่นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียน
เห็นเหตุการณ์รีบโทรแจ้งกู้ภัยแต่ช่วยไม่ทัน

ถึงขั้นต้องจุดไฟไล่
พึ่งถึงจะบินกลับรังไปค่ะคุณผู้ชม

บอกว่าพึ่งน่าจะมาทำรังแบบใหม่เลย

คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้

ก็ดูแลสถานที่ดูแลโรงเรียนตามปกติ
หลังจากนี้ก็ต้องไปแจ้งทางเทศบาลให้มาตรวจดูหน่อยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยเพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่านักเรียนช่วงเปิดเทอม

ทำงานจุดที่ท่านทำงานก็อยู่ไกลจากจากจุดที่ผึ้งอยู่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะ น่าจะมีเรื่อง